ในระยะนี้บริเวณทางตอนบนของไทย
คงได้เจออากาศเย็นพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าหลังจากนี้ใครจะเดินทางท่องเที่ยว
คงต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าช่วงเวลานี้เองอย่างที่ได้มีการรายงานนะครับ
เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกระแสลมต่าง
ที่จะมีบทบาทต่อลักษณะอากาศในเมืองในของเรา
ก็จะทำให้มีความแปรปวนเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณใจกลางประเทศ
จะเป็นจุดที่อากาศเย็น
ซึ่งเป็นสัญญาณของฤดูหนาวที่จะมาถึงต่อไป
กับอากาศที่มีความชื้นที่มาจากทะเลมาเจอกัน
ดังนั้นในระยะนี้ก็จะเป็นช่วงที่
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น

แน่นอนก็จะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลาง
ส่วนบริเวณฝั่งอันดามันนั้นคงต้องรอสถานการณ์คลื่นให้หายไปก่อน
ก็คือประมาณเดือนกว่านะครับสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันก็จะหายไป
กระแสลมก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศการท่องเที่ยวก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมครับปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของอากาศเย็นสีม่วงนี้เนี่ยนะครับ
สังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
ส่วนนี้เป็นพายุนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณแถบนี้เนี่ยนะครับที่มีอากาศเย็นมา
พายุจะไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
ดังนั้นพายุลูกนี้ถือว่าน่าจับตามองเลยทีเดียว
เพราะว่าถูกอากาศเย็นนั้นบล็อกไว้อยู่
จึงทำให้มีลักษณะการเคลื่อนตัวในทะเลค่อนข้างนานเลยทีเดียว
อากาศเย็นที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เป็นก้อนนี้

นั่นก็หมายความว่าเราจะเจอความแปรปวนสภาพอากาศ
ที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราเป็นระลอกระลอกติดต่อกัน
ดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสถานการณ์ฝนในระยะนี้
ช่วงแรกเนี่ยนะครับอาจจะไม่แรงมากนักนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตาม
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นพื้นที่ตอนกลางนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ